คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของเด็กกันหน่อย

ก็วิ่งเล่นกับเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาลื่นถลายครับ
ขาไปติดฝาท่อก็ต้องร้อนถึงกู้ภัยไปช่วยเหลือครับ
ทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
พร้อมด้วยตำรวจภูทรนครชัยศรีนะฮะไปช่วยเหลือเด็กอายุเพียงสามขวบ
ประสบอุบัติเหตุเท้าซ้ายไปติดอยู่ในรูของฝาท่อระบายน้ำ
วิ่งเล่นอยู่นะฮะเหตุมันเกิดในหมู่บ้านออมไทย
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เอง
นี่ฮะน้องก็เอาขาออกมาไม่ได้ฮะร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
ตกใจก็ตกใจด้วยแต่ว่าก็มีคุณแม่กอดอยู่
คุณแม่คือนางสาวสุธาสินีศรีตะมาครับอายุสามสิบหกปี
ทางด้านของกู้ภัยก็ต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงครับ
ในการงัดแฉลงแล้วก็ยกฝาท่อขึ้นมา
แล้วก็ค่อยจับเท้างัดเท้าของเด็กดันขึ้นมา
และหลุดขึ้นมาออกจากท่อได้สำเร็จทุกคนก็ปรบมือเฮกันใหญ่เลย
เบื้องต้นอาการน้องก็ปลอดภัยแล้วครับมีแผลถลอกเล็กน้อย
ทางกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์นั้นตรวจสอบ
เอ็กซาเรย์ข้อเท้าดูดูรูของท่อระบายน้ำก็นิดเดียว
เท้าเด็กมันก็พอดีรูแต่พอลงไปปุ๊บเนี่ย
ข้อเท้ามันขัดมันก็เอาออกไม่ได้
จากการสอบถามเด็กเขาบอกว่าก็วิ่งเล่นกับเพื่อนอยู่
ที่บริเวณริมถนนสักสองสามวันที่ผ่านมาเอง
มันมีฝนตกหนักก็ทำให้ตรงนี้มันลื่นมันมีน้ำท่วมขัง
ก็ไม่เห็นวิ่งไปวิ่งมาก็ไม่ทันสังเกต
ก็เลยพลาดท่าถลายแล้วก็ขาไปติดในรูแบบนี้นะครับ

ก็ต้องดูแลกันด้วยนะเด็กบางทีน้องก็ซุกสนตามภาษา ใช่ครับ